อยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี รับบวชนาคฟรีและรับ
เผาศพฟรีให้กับผู้ที่ยากไร้ไม่มีเงินอันนี้ต้องชื่น
ชมอันนี้ชื่อวัดครับนี่วัดบ้านธาตุใต้นะ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านธาตุครับ หน้าประตูวัดเนี่ย
เขาก็มีการปิดประกาศเอาไว้ว่าวัดบ้านท่าใต้ศพไม่มีญาติ
เพ็ญกุศลเผาให้ฟรี ผู้ที่อยากบวชแต่ยากจนไม่มีเงินบวชให้ฟรี
ติดต่อที่เจ้าอาวาสพระครูประหลัดชินนัทพล อภิวัฒโนเจ้าอาวาสนะครับ
พระครูประหลัดชินนัทพลเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าอาวาสบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
ทางวัดจะเผาศพเป็นศพรายญาติคนจนและบวชพระให้ฟรี
สำหรับคนที่จนและไม่มีเงินจะบวชทำแบบนี้มาเจ็ดแปดปี
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็เป็นไม่มีอะไร
แต่ว่าตอนนี้ที่มันเป็นกระแสโซเชียลเนี่ยเพราะว่าได้มีชาวบ้านนำป้ายไปติดให้
ซึ่งก็ไม่ได้คิดว่าทางวัดจะทำไปเพราะว่าอยากจะหวังอะไร
ทำไปเพราะว่าอยากช่วยแค่ช่วยสังคมช่วยคนจนแค่นั้นเองนะครับ
เจ้าอาวาสยังบอกอีกนะฮะว่าที่ทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าอานิสงส์ที่วัดได้รับ
การอุปถัมภ์ด้านน้ำไฟจากอบต ของบ้านท่าใต้แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ก็ช่วยเหลือในการออกค่าใช้จ่ายในการทำบุญตลอดนะครับ
เสถียรเกาะสมุทรกรรมการวัดก็บอกว่าเป็นกรรมการวัดมานานหลายปีแล้ว
และวัดเองทำแบบนี้มาตลอดในเรื่องของการช่วยสังคม
ชาวชุมชนที่บวชฟรีคนจนเองก็ดีแล้วก็มีการเผาศพคนจนฟรีผีไร้ญาติ
เขาบอกว่าคนในชุมชนเขาดีใจนะที่วัดทำแบบนี้
และคนในโซเชียลก็ชื่นชมที่วัดนั้นทำแบบนี้เพราะว่าเป็นการช่วยสังคมด้วยนะครับ
ด้านนายสุรัตน์แก้วอำไพรเป็นชาวบ้านในระแวกดังกล่าวก็บอกว่า

สำหรับคนจนนะฮะศพไม่มีญาติผู้ยากร้ายก็ปลื้มใจ
ในการช่วยสังคมในครั้งนี้และเร็วนี้
ทราบว่าก็จะมีพ่อแม่ที่ไม่มีเงินจะนำลูกชายไปบวชอีกสองคนด้วย
ก็อนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับ